สวยสตรองมากปูประยา

ปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีทองของเธอเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าเธอเพิ่งจะไปร่วมงานการกุศล
ต้องบอกว่าลุคนี้เนี่ยเป๊ะปังอลังเวอร์มาก
จะบอกว่าเป็นขวัญใจขวัญใจเปิ้ลเลยแต่กลัวเมียกลัวเมียว่านะฮะ

คือเขามีคนเมาส์มาว่าช่วงนี้พี่ปูเล่นของหรือเปล่าคะ
อะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าคือเธอเนี่ยพกยันติดตัวไว้ในกระเป๋าตลอดเวลา

ซึ่งปูเขาก็ยอมรับนะว่าจริงพกยันนี้ไว้จริงนะ
คือเขามองว่าถ้าเกิดคนเราจะดีก็ต้องดีมาจากข้างใน
ซึ่งที่ผ่านมาเธอก็ใช้หลักธรรมะ

ช่วงนี้เธอค่อนข้างที่จะเดินสู่สายธรรมนิดนึง

แต่ว่าบางครั้งในวงการนี้เราก็บางครั้ง
การทำนิดทำหน่อยเพื่อความมั่นใจตัวเอง

ไม่ก็เท่าที่รู้ปูเป็นคนที่เข้าวัดตลอดอยู่แล้ว

ประพฤติตัวดีแล้วก็ทำดีต่อสังคม

อันนี้ปูบอกเลยคิดดีทำดีประพฤติตัวดี

คิดดีทำดีวางตัวดีทุกอย่างก็ดี

คุณปูเลยวัดไหนดิฉันก็สู้ ไม่ดิฉันจะยันคุณไปนี่
พกผืนเท่าผ้าห่มเลย ผมไว้เนาะ

ด้วยว่าปีหน้านี้มีแพลนจะบินไปเรียนการแสดงด้วยนะ

ใช่คือเธอบอกว่าความฝ่ายฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธออีกหนึ่งอย่างก็คือ

เพราะว่าเธอมองว่าทุกบทบาททุกหน้าที่
มีความสำคัญเท่าเทียมกันหมดค่ะ

ความฝันก็คือหวังว่าจะลองไปแคสติ้งหนังดู

ปูรับได้นะที่เป็นตัวที่เจ็ดตัวที่แปดหรือตัวประกอบ

ก็หวังนะหวังและฝัน

ก็เข้าใจแหละโอกาสมันมันศูนย์ในล้าน
ไม่ลองก็ไม่รู้เนาะ ไม่ลองไม่รู้ไปค่ะ

ด้วยนะฮะ ไม่ใช่ใช่ไหม เหรอไม่ใช่เลสเตอร์ อันนั้นยาเลสเตอร์ไม่ใช่คือเธอพก

เข้าวัดทำเข้าวัดทำสมาธิ
ที่ทำบุญเยอะแยะมากมายก็เลยอาจจะได้ยันมาแล้วก็พกติดตัว
แต่ก่อนคิดว่าคนเข้าวัดเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนแก่ คน ขี้เลคน สามีทิ้งอะไร อายุ เยอะ ค่ะ
ไม่ใช่นะฮะ เดี๋ยวนี้มีแต่คนที่ประสบความสำเร็จนะ ค่ะ
คนสวยคนหล่อหนุ่มสาวเข้าวัดเต็มไปหมด

จริงไม่อยากให้เทรนด์นี้เลิกฮิตเลยนะพี่เปิ้ลเนาะ

เหมือนคนกำลังมาออกกำลังกายออกเล่นกีฬา
ตอนนี้คนฮิตเข้าวัดเยอะมากนะฮะ